ดวงยุบสภามันสามารถช่วยผ่อนหนักเป็นเบาได้ไหมครับอาจารย์
คงคงไม่ได้แต่เพียงแต่ว่าอาจจะ เหมือนแก้ไขได้เหตุการณ์ เล็กน้อย
อันนี้คือดวงดาว แต่จะเป็นหรือไม่เป็น ครับ
อย่างที่บอกว่าดวงดาวก็อาจจะไม่ได้ ถูกต้องทุกเรื่อง นะครับอ่าครับ
อันนี้เป็นเป็นเพียงชี้ทางนำทางให้เราเท่านั้น ครับ
ดวงดาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในมือคนที่ เป็นผู้นำอีก ห้าสิบ ใช่ ห้าสิบ
เปอร์เซ็นต์ก็คือการการทำบุญด้วยตรงนี้เข้ามาอีกหลายเปอร์เซ็นต์ค่ะ

หลังจากนั้นจะมีการเลือกตั้งไหมฮะอาจารย์หลังจากมิถุนา
ถ้าตามดวงดาวมันน่าจะยังอะ
ไม่รู้มันเกิดอะไรมันอาจจะ มันเกิดช่องว่างขึ้น

เป็นสุญญากาศมันไม่รู้อะไร อาจจะเป็นหลุมดำก็ได้

และหลุมดำนี้จะอยู่จากมิถุนาไปจนถึงสิ้นปีเลยว่าไปอีกปีหนึ่งเลยฮะอาจารย์
น่าจะไปถึงกลางปีหกห้า ตามดาวมฤตยูเลยนะ
จะมีเหตุการณ์ปฏิวัติขึ้นไหมฮะอาจารย์
ถ้าดูแล้วนะมันจะมีช่วงหนึ่งที่เป็นไปได้ใน สำหรับในปี หกสี่ นะครับ ครับ
ก็คงจะเป็นช่วงเดือนมิถุนา
ดวงท่านรู้สึกจะมีอะไรที่ พัวพันเกี่ยวข้องกับดวงเมืองเยอะมาก

แล้วก็เป็นดวงที่ปีนี้สำคัญของท่านมากนะครับ

คือปีนี้ถ้าจะมีอะไรก็คือในปีนี้แหละ

แต่ตรงนี้ก็เหมือนกันก็อยากจะ

คือให้ท่านทำบุญ

เป็นผู้นำในการทำบุญประเทศเลยก็ได้

ดวงในปีหน้าหรือว่าอนาคตหลังจากนี้นะครับ
คุณสมบัติของผู้นำต้องมีดวงประเภทไหนครับ?
ต้องเป็นคนที่มีบุคลิกประเภทไหน

ถ้าดวงก็น่ายังเป็นผู้ชายอยู่

อาจจะไม่เกี่ยวกับนักการเมืองก็ได้

ถ้าเป็นข้าราชการอาจจะเกษียณเกษียณแล้วอะไรเงี้ย
หรือว่ามีความรู้อะไรต่าง
แต่ว่าไม่ออกมาทางการเมืองตรงๆ
อันนี้คือตรงนี้มันก็มันจะต้องใช้เวลานิดนึง

หลังจากนี้ปีสองปีสามปี
จะมีคนที่มีคุณสมบัติอย่างที่อาจารย์บอก

น่าจะปรากฏตัวในปลายปีหน้า
เป็นหน้าเดิมที่เราเคยเห็นไหมฮะ

คุณสมัย